ส่วนคดีระเบิดแยกราชประสงค์
ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตไป ยี่สิบ คน

เพิ่งจะครบรอบไป๑ปีของการก่อเหตุ

วันนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ถูกนำตัวไปยังสารทหาร
ที่สารจะตัดสินใจเลื่อนการสืบพยานปากแรกนะครับ
เนื่องจากว่าล่ามที่เคยทำหน้าที่

เนื่องจากว่าถูกหมายจับและอยู่ระหว่างการหลบหนี
โดยบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายอาเดมคาราดักและนายมายไรลี่ยูซูฟู
ผู้ต้องหาคดีระเบิดแยกราชประสงค์เมื่อปีที่แล้ว

ตามกำหนดสืบพยานปากแรกในวันนี้
ทั้งสองคนไม่ให้พูดคุยกับผู้สื่อข่าว แต่อนุญาตให้สื่อมวลชนส่งตัวแทนเข้าร่วมรับฟังได้นะครับ ในเวลาต่อมาทั้งสองถูกนำตัวออกจากศาลทหาร
เพราะว่าทางศาลตัดสินใจเลื่อนการสืบพยานออกไปเป็นวันที่ สิบห้า กันยายน
เนื่องจากไม่มีล่ามาทำหน้าที่
เพราะว่าล่ามคนก่อนหลบหนีจากการมีหมายจับเกี่ยวกับคดียาเสพติด
ที่ต้องการย้ายเรือนจำจากเรือนจำชั่วคราว

ศรีภายในกองพันธหารราบมณฑนทหารบกที่ สิบเอ็ด

คดีนี้สารทหารอาจมีคำพิพากษาในช่วงปลายปี
ที่มีไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ปาก